ก็อย่างที่เรารายงานไปนะคะนครราชสีมาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด
อุบัติเหตุครั้งนี้ที่กำลังจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก็เกิดที่นครราชศรีมา
อุบัติเหตุชนกันกับรถกระบะเสียชีวิตยกคันเลยค่ะ เนี่ยเป็นความชุลมุนที่เกิดขึ้น
ขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสาหัสห้าคน
ที่ติดอยู่ในซากรถเก๋งสีดำคันนี้นะคะ

แต่สุดท้ายรักษาชีวิตเอาไว้ไม่ได้เลยค่ะ
ทั้งห้าคนเสียชีวิตนะคะ
เป็นผู้ชายที่เป็นคนขับรถหนึ่งคน
แล้วก็อีกสี่คนที่นั่งมาโดยสารมาเป็นผู้หญิง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายพิมายตลาดแคร์

บ้านตำแยหมู่สามตำบลกระเบื้องใหญ่ในอำเภอพิมายค่ะ

คนขับรถกระบะเล่าให้ฟังบอกว่า
รถเก๋งสีดำที่เสียชีวิตยกคันคันนี้เนี่ย

แล้วขับออกมากลับรถกระทันหันค่ะ
ทำให้รถกระบะเบรกไม่ทันจริงก็เลยชนไปเต็มแรง
นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการนครราชสีมา

ก็บอกว่าเสียใจนะคะกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้
ทีนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่อุดรก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะที่อุดรธานีนะคะญาติของผู้ตายร้องไห้เสียใจ
จากเหตุที่นายนพดลมงคุณอายุ สามสิบสี่ ปี
หมู่เก้าตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ข้ามเลนพุ่งชนรถกระบะตำรวจ
คอหักเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนในหมู่บ้านทรายทองนะคะ
เสมียนมงคุณแม่ของผู้ตายที่เดินทางมาดูศพลูกชาย
แล้วก็ร้องไห้ปิ่มจะขาดใจเนี่ยนะ
ให้การด้วยน้ำตานองหน้าเลยนะคะ
บอกว่าผู้ตายเป็นโสด

ก่อนเกิดเหตุไปดื่มเหล้าฉลองเทศกาลปีใหม่
บ้านเพื่อนในหมู่บ้านตั้งแต่เช้าจนเหล้าหมด
ผู้ตายก็อาสาขี่รถออกมาหาซื้อเหล้าที่ร้านค้าภายในหมู่บ้าน
แต่สุดท้ายมาเกิดอุบัติเหตุค่ะ
เราไปต่ออีกหนึ่งจังหวัดนะฮะที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ภาพที่เห็นคือเจ้าหน้าที่กำลังเร่งปั๊มหัวใจให้กับเยาวชนชายอายุเพียง สิบห้า ปี
ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถกระบะ
ช่วงก่อนถึงตู้สายตรวจทางหลวงถนนสาย๓๒
หลักกิโลเมตรที่ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า นะครับ
แยกทางเข้าหมู่บ้านหมู่แปดตำบลจราเข้สาม
เยาวชนชายคนนี้จะเสียชีวิตครับ
ส่วนเพื่อนที่ซ้อนมาบาดเจ็บเล็กน้อย
ขณะที่เกิดเหตุนั้นผู้ตายพร้อมกับเพื่อนกำลังกลับจากการไปสังสรรค์ที่บ้านของเพื่อนอีกคนนึง
ก็ขับรถกลับมาโดยคนขับรถกระบะเขาก็บอกว่าเขามองไม่เห็น
ไม่เห็นว่าผู้ตายเนี่ยเปิดไฟหน้าคือไม่ได้เปิดมาแหละครับแล้วก็พุ่งชนรถของตนเอง
ตำรวจก็จะมีการสอบสวนกันต่อไปนะครับ
และที่จังหวัดสงขลานะคะชายวัยประมาณสามสิบห้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์แหกโค้งพุ่งชนรถเก๋งบนถนนสายบ้านควนหินบ้านห้วยขัน
ในพื้นที่ตำบลพวงอำเภอเมืองค่ะ

ตรวจสอบไม่พบหลักฐานบัตรประชาชนหรือเอกสาร

ตรวจสอบทะเบียนรถจักรยานยนต์คันนี้แล้วก็พบว่าชื่อผู้ครอบครองรถเนี่ย
อยู่ที่อำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลา
ก็จะต้องสืบหาแล้วก็ประสานญาติผู้เสียชีวิตต่อไปค่ะ